สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นวันเงินเดือนออกด้วยหลายคนวางแผนออกไปจับจ่ายใช้สอยเดินทาง
ท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทยแต่ก็กังวลกันนะครับ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกอย่างต่อเนื่องหลายจุดหลายพื้นที่
หลายคนถามมาว่าเอ๊ะวันหยุดนี้ฝนจะตกหรือเปล่ามาตรวจสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับ
สภาพอากาศเมืองไทยของเราแตกต่างออกไปจากช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะครับ
แบบนี้เจออากาศร้อนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ

วันนี้หลักก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเคลื่อนจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็มาบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือการคาดการณ์พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ

พอฝนเข้ามาปกคลุมแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ

ส่วนบริเวณปีกตะวันตกยังคงร้อนอยู่นะครับ
หลังจากที่มีกลุ่มฝนเคลื่อนไปปีกตะวันตกแล้ว

อุณหภูมิจะลดลงสังเกตจากสีฟ้า
นี่คือพื้นที่ที่จะอุณหภูมิเย็นลงในช่วงวันอาทิตย์นะครับ

การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันหยุดนี้

อย่างที่บอกเลยครับว่าช่วงที่ต้องระวังฝนก็คือ

ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์เลยนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
ต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ประมาณยี่สิบนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆนะครับ

ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่สี่ครับอากาศร้อนนะครับ
แล้วก็มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
ต่ำสุดครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาครับ
สูงสุดพุ่งไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาครับ

โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ

ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่

โอกาสการเกิดฝนเท่ากับบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๑๓๐ของพื้นที่นะครับ

จะทำให้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงหักพังลงมาได้
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องให้ความสำคัญกันหน่อย

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ